ฉันบอกเจ๊บอกให้เจ๊เปลี่ยนเป็นหมูกระทะดีกว่าเชื่อฉันดิ

คนขยันก็ดีแล้วทำงาน
ฮัลโหลตลาดไทยเหรอครับเอาผลไม้มาลงด่วนเลยนะครับผม

ทุเรียน
เนียนไอ้ลูกค้าเขา อ้าวนิกกี้ มา ซื้ออะไรหนู อ้าวสวัสดีค่ะ นี่นี่พี่ๆวันนี้หนูทำคุกกี้มาค่ะ
อ้าวแล้วร้านข้าวใครดูเนี่ยมาทำคุกกี้อะไรของเธอเนี่ย

จะจะบ้าเหรอท่าเต้น

คุกกี้บอย

ไม่รู้นี่

เปล่าหนูจะทำไปให้แฟนหนู
พี่บอล

แย่แล้วออกอากาศด้วยเนี่ย
เออ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว

เนี่ยทำมาก็เลยอยากให้ลองชิมอะค่ะ

โอ้โห
กลิ่นหอมอะ นี่ทำให้แฟนกินเหรอเนี่ย
ใช่ ค่ะ นี่หนู มาไปเรียนทำขนมมาเหรอ?
ใช่หนูเอาไปเรียนมาพี่บอลแล้วแบบมันดีมากเลย
แต่ว่าตอนที่หนูทำไมคุกกี้เนี่ย
ดันใส่ผงขยันเข้าไปพี่

มันจะกระปี้กระเป๋าปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ

เอ้าปะโท แล้วไม่ดูให้ดี

นี่ถ้าต่อ

ว่าเผื่อว่าแบบเอามาชิมแล้วมันโอเค ไม่ต้องทิ้งไงพี่ อ๋อ
ดงว่าแฟนเป็นคนหงอยๆอะไรอย่างนี้เนี่ย
กินแล้วมันจะแบบคึกคักคึกคักบอกไม่
เฮ้ยร่างกายกูเป็นอะไรวะเนี่ย

ให้ตายเถอะ เฮ้ย น้ามันกิน

น้ากินเข้าไปแล้วอะ ผมก็อยาก

ขยันผิดปกติอะ ไม่อยู่แล้วใครจะเอาไม่อยู่แล้วกูเนี่ย กูต้องไปเล่นน้ำแล้วเฮ้ย เฮ้ย คุกกี้ ดู เฮ้ย โอ้ย

อะไรนะ พี่เชื่อไหม

พี่ของพี่ไม่เอา ต้องอยู่หนักกว่าเดิมแล้วไม่งั้นทับไม่ลง โอ้โหกะไม่ตุยตุยทับไม่ลงเลยอะ เฮ้ย
โห นี่นี่เล่นผ้าเลยอะ

พี่ยัง
เดี๋ยวซ้อมไว้ก่อนตัวแรกหนักมาก
พี่ อันไหนคุกกี้อันไหนหน้าพี่วะ

เอางี้ดีกว่าน้าอาจจะกินอันที่อันที่ขยำ

กินแล้วเป็นไง

ว่ามัน คิดไป เอง มันเป็นไปได้ไงวะ ก็ยังนิ่งๆอยู่ มันเป็นไปได้ไงวะ ไม่ ขยัน
ทำไมยังนิ่ง เฮ้ย

เปล่า เออ ทำไมยังนิ่งอยู่เลย เฮ้ยมันนิ่งๆวะ

เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่นะคอมวิ่งไปสตูลหรือเปล่าวะเนี่ยไกลมากเลยนะ

เฮ้ย มาแล้ว

เขากินแล้วขยันพี่ทำไมกินแล้วหงอย

ตายแล้ว อะ ให้หนูลองกินดิ

ขยันไหมขยันมานี่เลยอะเอา แป๊บนึงนะ
เฮ้ยไหวไหม มันติดกระเดื่องเลย พี่นุ้ย พี่นุ้ย พี่นุ้ย เออพี่นุ้ย น้องไปลองดิ
อะไรลูก ไม่ พี่เชื่อไหม
เชื่อพี่ไม่เชื่อ เอางั้นไม่ต้องกินเอางั้นไม่ต้องกิน
ตอนเดินจะถึงอยู่แล้ว กินเนี่ย มันกินแล้วขยัน เออ
ต้องชัก สงสัยอยู่กลางแก้ว

ขยันขยัน โอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขยันขยันขยันขยัน
ขยัน มาแล้ว เฮ้ย

ฤทธิ์ เฮ้ย เฮ้ย แก่
กี้อะไรของเบิร์ดเนี่ยออกเล่นยกขา

กะจะยกเล่นทั้งตัวเลยอะ ไม่น่าเชื่อ เฮ้ยหนู

แบบว่าแต่งกลิ่นหน่อยเป็นวัตถุ แต่งกลิ่นของ ใช่
ผมขอให้รู้สึกว่าเวลากินแล้วรู้ไหมที่มีกลิ่นหอมมือเรี๊บของพี่ไหมนี่กลิ่นอนอออ

ถูกที่สุด

กว่าจะได้ขายของเล่นเอานักคอม
วิ่งซะเหนื่อยเลยทีเดียวคุกกี้เขาดีจริงนะเนี่ย
ตอนนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าคุณกล้าจะตอบคำถามข้อนี้ถูกหรือไม่